ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปเริ่มกันที่ที่จังหวัดชุมพรกันก่อนเลยนะคะ
หนุ่มนักศึกษาปวชปีที่หนึ่งค่ะ
คือญาติออกมาร้องว่าเขาหายจากบ้านไปตั้งแต่วันศุกร์
ปรากฏว่ามาพบนะฮะพบช่วงวันที่ยี่สิบก็คือเมื่อวานนี้
แต่ว่าสภาพที่พบเนี่ยคือไปพบเป็นศพลอยน้ำในลำห้วยนะคะ
แล้วก็ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สภาพศพเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมน่าตกใจมากเพราะว่าที่กระโหลกศีรษะ
โดนยิงด้วยอาวุธปืนจากขมับขวาทะลุซ้ายเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยตำรวจเองก็คาดว่าเรื่องของปมการสังหารเนี่ย
หนึ่งน่ามาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาทระหว่างกลุ่มวัยรุ่นด้วยกัน
สองน่าจะมาจากประเด็นปัญหาเรื่องของชู้สาวนะคะ
ทีนี้ผู้ตายก็คือนายไกรสอนสุธานีอายุสิบหกปีค่ะ
พื้นเพดั้งเดิมเป็นชาวอำเภอทุ่งตะโก
เป็นนักศึกษาสาขาช่างยนต์ระดับปวชปีที่หนึ่ง
วิทยาลัยการอาชีพหลังสวนแบบนี้นะคุณผู้ชมคือ
หลังจากที่น้องเนี่ยเลิกเรียนแล้วน้องก็อาศัยติดรถมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
ต้องการที่จะกลับบ้านก่อนจะหายตัวไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ ยี่สิบ มกราคม
มีชาวบ้านไปพบเป็นศพลอยน้ำอยู่ในร่องน้ำลำห้วยใกล้กับสวนปาม
ข้างถนนสายทุเรียนสถานีรถไฟอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
สภาพศพของน้องถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ขมับขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
เบื้องต้นอย่างที่บอกไปนะคะตำรวจเองก็ตั้งปมสังหาร
เรื่องของความขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่นด้วยกัน

ส่วนความคืบหน้าของคดีในวันนี้นะคะสายสักประมาณสิบโมงค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจลงที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เป็นตำรวจจากชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรนะคะ
เก็บพยานหลักฐานพร้อมกับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างทั้งถนนสายหลักสายเอเชียสี่สิบเอ็ดถนนสายรอง
เพื่อไปค้นหาเส้นทางการเดินทางของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุ
คือลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะ
ตามรายงานข่าวเนี่ยมีเพื่อนไปรับน้องจากโรงเรียน
ใช้มอเตอร์ไซค์รับจากโรงเรียนมาที่บริเวณสี่แยก
ซึ่งเป็นสี่แยกเขาปีบอันนี้มาจุดที่หนึ่ง
จากนั้นมีเพื่อนอีกคนรับน้องต่อนะคะจากสี่แยกเขาปีบ
ไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบ
ซึ่งตำรวจคาดการณ์ว่านี่แหละจุดเกิดเหตุ
น่าจะเป็นระหว่างที่เพื่อนรับจากสี่แยกเขาปีบ

คือแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรตอนนี้บอกว่า
ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ร่วมกับชุดสืบสวนสพทุ่งตะโก

เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็โหดเยี่ยม
ประชาชนเองก็ให้ความสนใจด้วยนะคะ

สามารถติดตามไปยึดรถจักรยานยนต์นะคะ
ของเพื่อนผู้ตายที่ไปรับผู้ตาย
จากสี่แยกเขาปีบถนนเอเชียสี่๑
เพื่อพาไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบ
ห่างจากบ้านผู้ตายสักประมาณสองกิโลเมตร
จากนั้นจากจุดนี้แหละค่ะก็ขาดการติดต่อไป
จนกระทั่งมาพบว่าน้องกลายเป็นศพถูกยิง

เจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่าตรวจยึดรถจักรยานยนต์

แต่พอไปตรวจสอบเพื่อนคนที่ไปรับ
จากสี่แยกเขาปีบมาที่วัดถ้ำเขาปีบเนี่ยนะคะ
เพื่อนหายตัวไปนะคะไม่พบแล้วนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องเร่งออกติดตามตัวว่าอยู่ที่ไหน

คาดว่าเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์

สรุปตอนนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้าย